นี่แหละครับจากกรณีที่จะมีมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ
สำหรับกลุ่มผู้ประกอบอาชีพบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แล้วเขาก็บอกว่าอาจจะต้องเตรียมบัญชีไว้รับเงินต่อเดือน

ทำให้เมื่อวานนี้มีภาพที่ปรากฏขึ้น
โอ้โหคนเข้าไปแออัดยัดเยียดแน่นไปหมดเลยนะครับ
หลายคนเห็นภาพก็กลัวนะยิ่งเข้าไปเบียดกันแบบนี้
เราก็ต้องระวังเดี๋ยวโควิดจะระบาดอีกนะฮะ

เมื่อวานี้ที่ทำการธนาคารในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ทั้งธนาคารออมสินทกศแล้วก็กรุงไทย
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่เดินทางมา
เพราะต้องการจะเปิดบัญชีพร้อมเพลย์
รวมถึงเปลี่ยนบัญชีเดิมให้เป็นบัญชีพร้อมเพลย
เพื่อความสะดวกในการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ซึ่งเป็นมาตรการของรัฐบาลในการช่วยกลุ่มแรงงาน
ลูกจ้างชั่วคราวผู้ประกอบอาชีพอิสระ
และผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ซึ่งช่องทางการโอนเงินเยียวยาผ่านพร้อมเพลย์
ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนนั้นจะสะดวกมากที่สุด
ทำให้ธนาคารบางแห่งโดยเฉพาะธกสสาขาหาดใหญ่หาดใหญ่ในเนี่ยนะฮะสา
ถึงกับระบบล่มหลังเปิดให้เปิดบัญชีเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครับ
ขณะที่ธนาคารอื่นได้มีการจัดคิวให้เข้าไปทีละคนทีละคน
พร้อมมาตรการคัดกรองป้องกันโควิดสิบเก้าอย่างละเอียด
วัดอุณหภูมิแล้วก็ใช้เจลล้างมือด้วย
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่มากันเยอะเลยนะครับ
ส่วนที่ธนาคารออมสินก็มีประชาชนเดินทางมา
ทำธุรกรรมดังกล่าวที่สาขาต่างเป็นจำนวนมาก
ดังนั้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ธนาคารออมสินประกาศออกมาเมื่อวาน
ขอปิดการให้บริการสาขาในบางสาขาตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาของเมื่อวานนี้

กว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
แล้วก็แจ้งประชาชนบอกว่าขอให้เตรียมไปลงทะเบียนกัน
เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน

บัญชงบัญชีที่ท่านมีอยู่ท่านมีอยู่แล้วเป็นชื่อของท่าน

เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่ไปแออัดกันที่ธนาคาร
ทั้งสามธนาคารทุกสาขาเพราะต้องการจะไปเปิดบัญชี
จริงแล้วใช้บัญชีที่ท่านมีได้เลยค่ะ
เรื่องนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นายอุตมะสาวนายนบอกว่าธนาคารกรุงไทยพร้อมรองรับ
จดทะเบียนตามมาตรการชดเชยรายได้ ห้าพัน บาท
แล้วก็ย้ำว่าต้องการให้ทุกท่านนั้น
ไม่อยากให้ประชาชนเดินทางไปยังสาขาของธนาคาร
ก็เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิดด้วยนะครับ